คุณผู้ชมคะทีนี้ไปดูการทำหน้าที่ของครูคอและอสม.
ที่ลงพื้นที่ไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูลอย่างถูกต้อง
เพื่อประกอบการตัดสินใจของประชาชนในการไปลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ
จะพาคุณผู้ชมไปที่อำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่น
ติดตามจากรายงานของคุณยุธยาตุ้มมีค่ะ
การรณรงค์ของครูคอและอสมในหมู่บ้านอาจสามารถ
ตำบลนาเพียง อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น

จะไปใช้สิทธิ์ในการลงประชามติ เจ็ด สิงหาคมนี้

ตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ

ผมก็เลยอธิบายนำเกินไปเล็กๆน้อยๆ

รับนะ ไม่รับนะก็ไม่ได้

ก็คือเราจะได้มีการเลือกตั้ง

รัฐธรรมนูญไทยนะครับ

ในระบบที่เขาทำงานกันทุกวันนี้

ทางผู้นำนี้ได้เปิดทางหอกระจายข่าว
ให้เราทราบทุกวันตอนเช้าตอนเย็น
กิจกรรมรวมพลคนชุมแพร่วมออกเสียงประชามติในวันนี้
มีกลุ่มพลังมวลชนนักเรียนนักศึกษา
สมกำนันผู้ใหญ่บ้านกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน
เดินขบวนไปตามถนนในตลาดระยะทางกว่า สอง กิโลเมตร
ชวนให้ไปใช้สิทธิ์ และหวังให้ประชาชนตื่นตัว
เนื่องจากในพื้นที่ถือเป็นฐานเสียงสำคัญของนักการเมือง
และเคยไม่รับร่างรัฐธรรมนูญเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาแล้ว
ในพื้นที่ชุมแพเองก็เป็นพื้นที่
เดิมก็เป็นพื้นที่ของฝ่ายการเมือง
ฝ่ายการเมืองภาครัฐบาลที่ผ่านมา
แต่ว่าในส่วนของในอำเภอเองรวมทั้งส่วนราชการที่รับผิดชอบ
ในการรักษาความมั่นคงรวมทั้งการดูแลเรื่องการเลือกตั้ง
ไม่ไม่มีสิ่งใดที่จะเป็นห่วงครับ
สถิติการออกเสียงประชามติของอำเภอชุมแพเมื่อปี สองพันห

ส่วนใหญ่ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญถึงร้อยละ หกสิบหก
จึงเป็นงานที่ท้าทายเพราะตั้งเป้าว่า
จะมีผู้ไปใช้สิทธิ์มากถึงร้อยละแปดสิบ
ตั้งแต่คืนวันนี้จนถึงวันที่เจ็ดนะครับ
ทีมงานไม่ว่าจะเป็นอสมหรือศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยระดับหมู่บ้าน
รวมถึงภูคอควาย รวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน
หรือส่วนราชการในพื้นที่ก็จะลงเคาะประตูครัวเรือนนะครับ
ประชาสัมพันธ์เชิญชวนเป็นรายครัวเรือน

ผนรณรงค์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์

จึงเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับคนในจังหวัดนี้ไม่น้อย
ยุทธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน